ทีนี้ไปดูอีกเหตุการณ์หนึ่งอันนี้เป็นเหตุสลดเกิดขึ้นที่จังหวัดลบบุรี
ก็มีรถบัตรรับส่งพนักงานไปทำงานนี่แหละค่ะแต่ว่า
ปรากฏว่าไปชนเข้ากับชายวัย สี่สิบเก้า ปีที่เขาวิ่งข้ามถนนคือตัดหน้ารถด้วยความเร็วเนี่ยนะคะ
ทำให้เบรกไม่ทันโดยคาดว่าผู้ตายอาจจะมองไม่ทันเห็นรถที่กำลังวิ่งมา
เพราะว่าช่วงนั้นแสงแดดจ้าแล้วอาจจะส่องตาเข้ามาพอดีค่ะ
ตำรวจสภโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีได้รับแจ้งว่าเกิดอุบัติเหตุ มีรถบัสรับส่งพนักงาน
ไปชนคนข้ามถนนจนบาดเจ็บสาหัสบนถนนสายพระหลโยธินหลักกิโลเมตรที่ สองร้อยถึงสองร้อยหนึ่ง
หมู่ที่ห้าตำบลหนองแขมอำเภอโคกสำโรงนะคะ
เหตุเกิดบริเวณปากทางเข้าหมู่บ้านพุน้ำทิพย์ค่ะก็ได้รีบเข้าไปตรวจสอบ
พร้อมด้วยแพทย์เวรโรงพยาบาลโคกสำโรงและสมาคมกู้ภัยโคกสำโรงสงเคราะห์
เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยเป็นถนนสองเลน
ก็พบรถบัสสีเหลืองหมายเลขทะเบียน สามศูนย์ ศูนย์เจ็ดสองแปด เนี่ยจอดอยู่ริมถนน
ด้านหน้าซ้ายมีร่องรอยการชนและก็มีคราบเลือดติดอยู่ด้วยนะคะ ห่างออกไปอีกประมาณยี่สิบเมตร
พบนายชมพูศรีสกุลอายุ สี่สิบเก้า ปี นอนสลบอยู่ข้างทางบาดเจ็บสาหัส
และพบว่ามีบาดแผลชะกันหลายแห่งแพทย์เนี่ยก็พยายามปฐมพยาบาลให้
แต่ว่านายชมพูเสียเลือดมากทำให้เสียชีวิตก่อนนำส่งโรงพยาบาลค่ะ
นายประสาทศรีสมุทรอายุหกสิบเจ็ดปีอันนี้เป็นคนขับรถบัส
เขาก็เล่าบอกว่าเขารับพนักงานมาจากบริษัทและขับมาตามเส้นทางโคกสำโรง
มุ่งหน้าไปยังอำเภอหนองม่วง แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุ
จู่ๆนายชมพูวิ่งข้ามถนนระยะกระชั้นชิดมากเขาไม่สามารถจะเบรกหรือหยุดรถได้ทัน
ทำให้พุ่งชนจนร่างกระเด็นตกข้างทางเสียชีวิตนะคะ ช่วงเวลานั้นเนี่ยเป็นช่วงที่แดดแรง
ก็คาดว่านายชมพูอาจจะไม่ทันเห็นรถที่วิ่งมาก็เลยวิ่งข้ามถนนทันทีค่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัวนายประสาทคนขับรถไปที่สภ.โคกสำโรงไปสอบสวนอย่างละเอียด
และก็ดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ ส่วนผู้เสียชีวิตก็นำส่งโรงพยาบาล
เพื่อพิสูจน์หาสาเหตุอีกครั้งก่อนจะติดต่อญาติรับศพกลับไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนากันต่อไปค่ะ